สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้หมอไก่จะมาอัปเดตสีเสริมดวงมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จำได้ครั้งเดียวแต่ใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ก่อนอื่นหมอไก่ต้องขอเกริ่นก่อนค่ะว่าในเรื่องของสีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยนะคะ
เพราะว่าสีเป็นสิ่งแรกที่ตาของเราจะมองเห็น
ซึ่งในทางโหราศาสตร์นะคะในเรื่องของสีก็ถือว่ามีอิทธิพลกับชีวิตของคนเรามากพอสมควรเลยค่ะ
หากเราอยากจะให้ดวงชะตาดีนะคะ นอกจากการทำบุญ การจัดฮวงจุ้ยหรือว่าการหาของมงคลมาตกแต่งบ้านนะคะ
ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่จะทำให้ดวงชะตาของเราดีขึ้นได้นั่นก็คือการใช้สีมงคลนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่จะมาเน้นเกี่ยวกับเรื่องของสีมงคลที่จะเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องของเงินทองโชคลาภโดยเฉพาะนะคะ
ก่อนอื่นนะคะหมอไก่ขอให้ทุกคนเตรียมมือถือเปิดกล้องเพื่อเตรียมถ่ายรูปตารางสีมงคลนี้ไว้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าตารางสีมงคลนี้สามารถใช้ไปได้ยาวตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยค่ะ
ก่อนที่เราจะดูตารางสีมงคลนะคะหมอไก่มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะที่อยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ก็คือในเรื่องของวันในตารางสีมงคลนะคะ วันในตารางนี้นะคะเรียกว่าเป็นวันจรหรือว่าวันปัจจุบันค่ะ ไม่ใช่วันเกิดแต่อย่างใดนะคะ
เช่นวันนี้เป็นวันเสาร์ก็ให้คุณดูตารางในวันเสาร์นั่นเองค่ะว่าสีไหนเสริมดวงในเรื่องของการงานสีไหนเป็นสีที่เสริมดวงในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ
ในเรื่องของตารางสีมงคลนะคะจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องดูสีมงคลในทุกๆวันก็ได้ค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณเน้นดูวันที่มีความสำคัญกับชีวิตเรามากๆนะคะ
เช่นในเรื่องของการที่เราจะไปทำธุระสำคัญการที่จะไปลงทุนหรือว่าเสี่ยงดวงหรือว่าบางคนเนี่ยจะไปสมัครงานหรือเสนองาน
หมอไก่ขอแนะนำว่าให้คุณดูตารางสีมงคลเอาไว้สักนิดนึงนะคะรับรองว่าดวงชะตาดีตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านเลยค่ะ
สำหรับในเรื่องของตารางสีมงคลนะคะหากใครที่จะไปทำธุระในวันอาทิตย์ค่ะแล้วคุณจะไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณมีสีชมพูติดตัวเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีชมพูนะคะหรือว่ากระเป๋าสีชมพูจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ
หรือว่าถ้าคุณนะคะจะไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหมอไก่ขอแนะนำเลยค่ะให้คุณมีสีดำม่วงเทาติดตัวไว้รับรองว่าดวงดีดวงเฮงอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนวันจันทร์นะคะ สีที่จะเสริมดวงในเรื่องของการงานนั่นก็คือสีเขียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขียวแก่หรือเขียวอ่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีที่เป็นมงคลทุกโทนนะคะ
หากอยากจะโชคดีในเรื่องของการเงินหมอไก่ขอให้คุณจัดไปเลยค่ะสีส้มหรือว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะถือว่าดีมากในเรื่องของการเงินค่ะ
ส่วนในวันอังคารนะคะ สีที่จะเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้หน้าที่การงานของเราเจริญรุ่งเรืองนะคะ นั่นก็คือโทนสีมืดๆหน่อยค่ะ เป็นสีดำนะคะ สีเทาดำหรือว่าสีม่วงก็ถือว่าจะเป็นสีที่เสริมดวงในเรื่องของการงานในวันอังคารโดยตรงค่ะ
แต่ถ้าคุณจะไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไม่ว่าจะไปลงทุนเสี่ยงดวงหรือไปทวงหนี้ใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำเลยค่ะสีที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในวันอังคารนั่นก็คือสีเทาสีบอลเงินบอลทองถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
ต่อมาก็คือในวันพุธค่ะถ้าใครที่จะไปทำธุระเกี่ยวกับเรื่องของการงานไปสมัครงานเสนองานในวันพุธนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณมีสีส้มสีน้ำตาลอ่อนติดตัวเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือเป็นกระเป๋าก็ถือว่าดวงดีแน่นอนค่ะ
แต่ถ้าใครที่หวังผลในเรื่องของการเงินโชคลาภโดยเฉพาะนะคะในวันพุธค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณมีสีฟ้าสีน้ำเงินหรือว่าสีครามติดตัวเอาไว้รับรองว่าดวงดีเงินเต็มกระเป๋าอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนในวันพฤหัสบดีนะคะ สีที่จะเสริมดวงในเรื่องของการงานของคุณนั่นก็คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม จะเป็นฟ้าอ่อนฟ้าเข้มก็ได้ค่ะ ดีทุกโทนนะคะ
ส่วนสีมงคลเสริมดวงการเงินในวันพฤหัสบดีนะคะหมอไก่ขอแนะนำเลยค่ะก็คือเป็นสีเหลืองนะคะหรือว่าสีครีมอันนี้ถือว่าดีมากกับการเงินในวันพฤหัสบดีค่ะ
ส่วนวันศุกร์นะคะถ้าใครที่อยากให้การงานประสบความสำเร็จอยากให้นายรักนายหลงติดต่องานง่ายๆนะคะหมอไก่ขอแนะนำเลยค่ะเสื้อสีขาวสีเหลืองสีครีมหรือว่าจะเป็นกระเป๋าก็ได้นะคะถ้ามีสีขาวสีเหลืองสีครีมอยู่นะคะรับรองว่าไปติดต่องานในวันศุกร์สำเร็จสมใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่ถ้าใครนะคะอยากจะสมหวังในเรื่องของการเงินหมอไก่ขอแนะนำเลยค่ะสีเขียวเหนียวซับได้ทุกโทนค่ะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวแก่สีเขียวมะกอกสีเขียวอ่อนเนี่ยได้หมดทุกโทนนะคะรับรองว่าดวงดีในเรื่องของการเงินแน่นอนค่ะ
ส่วนในวันเสาร์นะคะถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานในวันเสาร์ค่ะหมอไก่ขอแนะนำนะคะสีที่ดีมากๆเลยค่ะก็คือสีเทาบอลเงินบอลทองนะคะก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานในวันเสาร์ได้เป็นอย่างดีค่ะ
แต่ถ้าใครนะคะหวังในเรื่องของการเงินหรือว่าโชคลาภในวันเสาร์ค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณใส่เสื้อสีแดงออกจากบ้านนะคะรับรองว่าเงินทองมากองอยู่ตรงหน้าอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมทุกท่านแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ